คุณผู้ชมคะจะพาไปที่จังหวัดพิจิตรจะพาไปดูหนังกันหน่อย
แต่ว่าหนังอันนี้เนี่ยเป็นหนังที่ฉายกลางแจ้งนะคะ
แล้วก็บรรยากาศเนี่ยมันก็จะขนลุกขนลุก

เพราะเขาไปฉายในป่าช้า
คือไม่ได้ฉายให้เราดูค่ะแต่ว่าฉายให้ผู้วายชน
หรือว่าบรรพบุรุษดูมในช่วงเทศกาลตรุษจีนนี่แหละค่ะ
เขาบอกว่ามีทำแบบนี้ต่อเนื่องมากว่าห้าสิบปีแล้วนะ
คือพูดภาษาชาวบ้านคือฉายหนังให้ผีดู
คือที่สุสานมูลนิธิพิจิตรสามัคคีสถานสงเคราะห์นะคะ
ที่ตำบลคลองคเชนในอำเภอเมืองพิจิตร
มูลนิธินี้เนี่ยเขาก็จ้างภาพยนตร์มาฉายหนังให้กับผู้วายชนเชื้อสายจีนค่ะ
ก็ถือว่าเป็นบรรพบุรุษในตลาดพิจิตรนะคะ
โดยในบรรยากาศเนี่ยนะก็อย่างที่บอกคนก็ไม่ได้เยอะมากนะคะ
ก็จะมีคณะกรรมการของมูลนิธิพิจิตรสามัคคีกุศลสถานสงเคราะห์
มีคนฉายหนังแล้วก็ผู้เข้าชมที่เป็นคนในหมู่บ้านประมาณสักห้าสิบคนค่ะ
บรรยากาศเขาก็บอกว่ามันก็จะขนหัวลุกหน่อยเพราะว่าฉายอยู่ในป่าช้ามืดแบบนี้ค่ะ
แต่ว่าหนังที่จะเอามาฉายเนี่ยเรื่องแรกเป็นภาพยนตร์ป่วงเซียงหรือว่าหนังไหว้เจ้า
หลังจากนั้นก็เป็นหนังจีนเรื่องหนึ่งแล้วก็หนังไทยอีกเรื่องหนึ่ง
นายบุญเชิดคุยครามผู้จัดการบุญเชิดภาพยนตร์ตลาดไผ่ท่าโพเหนือ
ผู้ที่รับจ้างนำภาพยนตร์มาฉายในงานนี้ก็บอกว่า
ปีนี้เขาก็ฉายภาพยนตร์สามเรื่องเหมือนทุกปีนั่นแหละ
เฉพาะตัวเขาเองเนี่ยเคยมารับจ้างฉายหนังที่นี่ทุกปีเป็นเวลากว่า สี่สิบ ปีแล้ว
แต่การฉายหนังให้บรรพบุรุษของมูลนิธิดูเนี่ย
เขาบอกว่าทำต่อเนื่องกันมานานมากกว่าห้าสิบปีค่ะ
ถามนายอนุสิตลิมสิริวงศ์รองประธานฝ่ายสุสานเขาก็บอกว่า
จริงแล้วเนี่ยทำมากว่าห้าสิบปีก็จริง
แต่การฉายหนังให้ผู้วายชนเชื้อสายจีน

เขามีมายาวนานกว่าขออภัยเขามีมากถึงกว่าสามร้อยหลุมเลย

แล้วก็จัดฉายอย่างนี้ต่อเนื่องกันมากว่าห้าสิบปี
โดยจะฉายหนังในวันชิวอีกของเทศกาลตรุษจีนค่ะ
ช่วงเช้าก็จะได้จัดพิธีเส้นไหว้แป๊ะกง
เพื่อขอขมาแล้วก็ฉายหนัง

แล้วเขาก็บอกด้วยว่าก็จะทำแบบนี้ไปเรื่อยทุกปีทุกปีค่ะ
มีใครเคยไปดูบ้างไหนไลน์มาบอกเราหน่อยสิ

ไม่เคยได้ยินมาก่อนเหมือนกัน นะฮะ
คุณผู้ชมเราต้องแนะนำกันหน่อยนะฮะนอกจากมีเราสองคนแล้วก็มีล่ามภาษามือมาทำหน้าที่ด้วย
อาจารย์พระวันแสงสุนทรนะครับ